ผู้ชมครับคดีที่ สพบผุดอำเภอกเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี

พาตัวผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงชาวเมียนมา

เป็นหลักฐานในวันนั้นเลยครับในคืนวันก่อเหตุเลยนะครับ
พบผุดนะฮะดาบตำรวจวัชรินสินทุสโมสร
พบหมู่งานสืบสวนปฏิบัติหน้าที่สิบเวรคืนนั้น
ไปเปิดประตูห้องขังแล้วก็เอาตัวสาวชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่เขามีคดีอยู่เนี่ยต้องรอถูกส่งดำเนินคดีถูกส่งตัวกลับประเทศต้นบ้านเกิดของเขาด้วยเนี่ย
พาเขาออกมาแล้วพาไปล่วงละเมิดทางเพศ
ก่อนจะพากลับมาที่ห้องห้องคุมขังเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งกว่านะครับ
คืนวันที่สิบสามมกราคมนะครับทุกผู้ชมครับ ดูนะฮะเนี่ยไปไขกุญแจแล้วเรียกผู้ต้องขังสาวชาวเมียนมาออกมา
สักพักเหมือนกับพูดเหมือนคุยอะไรแล้วก็จะ จูงเข้าไปเลย จูงเข้าไปห้องปฏิบัติการจราจรนะฮะ อืม
ช่วงตีหนึ่งสี่สิบสามนะฮะสิบสามมกราคม นี่ฮะ จะเห็นว่าดึงดึงจูงจูงเข้ามานะครับ ค่ะ
เสร็จแล้วพาไปห้องจราจรนะฮะแล้วก็ข่มขืนเขานะครับหลังจากนั้นตีสองสิบเก้านาทีเนี่ย
ก็พากลับมาที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็ล็อกกุญแจ
จูงไปแล้วก็ตัดไปนู่นเลยฮะพากลับมาตีสองสิบเก้านาทีนะครับพาออกไปตอนตีหนึ่งสี่สิบ
พาเขากลับไปส่งที่เดิมแล้วก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่สักยี่สิบนาทีนี่ตอนพากลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมีญาติของ หญิงสาวชาวเมียนมาคนนี้เนี่ยเขามาเยี่ยม
เธอก็เลยบอกญาติญาติก็เลยไปปรึกษาไปแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็มาบอกกับตำรวจตำรวจภูมิกับการสพบผุดนะฮะก็เลยบอกว่า
งั้นให้แจ้งความแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีเนี่ยฮะ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับลูกน้องของตัวเองไปเรียบร้อยนะครับ
วันนี้ภูมิครับการตำรวจภูทรสุราธานีเนี่ย
ลงพื้นที่มาสพบผุดมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงท่านหน่อยนะฮะที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้นะครับ
คือดาบตำรวจวัชลินเนี่ยก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่

แต่ว่ามีร่องรอยของการตรวจทางแพทย์นะครับ

คือตำรวจบอกว่าอย่างน้อยคุณก็เอาเข้ามาได้ยังไง

ตอนนี้ได้ประกันตัวนะครับหลังจากถูกสารออกหมายจับ

แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบนะครับ
ได้รับประกันตัวด้วยวงเงินสี่แสนบาทนะครับ
เมื่อเย็นสิบสี่มกราคมนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ ก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นผู้ต้องหานะครับ
ตอนนี้ทางเรือนจำอำเภอกเกาะสมุยเนี่ย
ได้รับโทษข้อหายาเสพติดสองปีกว่า
แล้วช่วงที่จะต้องมีการผลักดันกลับประเทศเนี่ย
ก็ต้องมาคุมตัวไว้ที่นี่ก่อนก็มาประสบเหตุถูกกระทำแบบนี้นะครับ